กลายเป็นศึกเกาเหลาต้มยำชามใหญ่มากแล้วจริงนะคะ
ตอนนี้สำหรับกรณีของซื้อเจ๊สั่งลุยบุ๋มปนัดดา
กับคุณเจนี่เทียนโพสุวรรณซึ่งยังไม่มีความคืบหน้า
จากทางอีกฝ่ายออกมานะคะแต่ก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้เนี่ย
จะยังไม่จบลงง่ายๆแน่นอน ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้หลายๆคน
พุ่งเป้าไปที่คุณเจนี่เทียนโพสุวรรณ

กลายเป็นเกาเหลาชามโตของวงการบันเทิงไปแล้วค่ะ
สำหรับปมธุรกิจฟิตเนสกรณีแย่งที่จอดรถกัน
ระหว่างพิธีกรใจบุญ บุ๋มปนัดดา เจ้าของ Smash Gym
โดยฝากนางเอกสาวยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ล่าสุดเพื่อนซีนานาไรบีน่าได้แสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ผ่านสื่อ
ว่าได้พูดคุยกับเจนนี่เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ไม่ขอชี้แจงถึงรายละเอียด
เนื่องจากเป็นเรื่องเซ็นสิทีฟอยากให้ทั้งสองฝ่ายออกมาชี้แจงเองจะดีกว่า
ส่วนตัวในฐานะเพื่อนก็ได้แต่คอยรับฟังและเป็นกำลังใจให้
ซึ่งเชื่อว่าเพื่อนสาวคงจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้
พร้อมกับออกตัวว่าถึงแม้เจ้าตัวจะเป็นเพื่อนสนิท
และมีธุรกิจร้านตัดผมภายในบริเวณพื้นที่ที่เป็นปัญหา
แต่ก็ไม่ได้รับอภิษฎมากกว่าคนอื่นค่ะ

ทุกครั้งนานามีปัญหาเจนนี่ก็ให้กำลังใจ

นานาขอไม่ลงใน detail ดีกว่านะคะ
เพราะว่าจริงแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นานาในฐานะที่เพื่อน

มันก็ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตทุกคนนะคะ

แล้วก็อยู่ด้วยกันหัวเราะเฮฮาทานข้าวอะไรก็ว่ากันไป
จริงแล้วก็เจนนี่ก็ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ
นานาเขาก็โตพอที่จะ handle สถานการณ์ได้
ใช่ค่ะนานาก็ไปเช่าพื้นที่ที่ นายวันวันด้วยใช่ค่ะ
สำหรับส่วนตัวนานานะคะก็ smooth ดีไม่ได้มีอะไรค่ะ